ชาวบ้านที่จังหวัดนครราชศรีมาเขาปลูกกะหล่ำปลีส่งออกส่งขายเนี่ยแหละค่ะ
ไร่นะเขาว่ากันว่ากำไรเป็นแสนนะคุณ

กะลำปลีทั้งทุ่งทั้งไร่เลย
แล้วพอช่วงฤดูหนาวเป็นยังไงล่ะเห็นไหม
ชาวบ้านในพื้นที่บ้านบ่อลิงอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
เขาตัดสินใจทดลองปลูกผักกะหล่ำปลี
หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวโพดกันไปแล้วใช่ไหม
เป็นการแบบพักแปลงไม่ให้เป็นการปลูกพืชซ้ำ
ก็จะต้องปลูกพืชหมุนเวียนอะคุณ
แล้วก็ต้องบอกว่าได้ผลผลิตเป็นอย่างดี

สวยมากนะ
กะหล่ำปลีโตสวยเขียวเต็มพื้นที่
ไม่แพ้กับพื้นที่ในเมืองหนาวอย่างบนดอยอย่าง

ภูทับเบิกอะไรต่างแบบนี้
คือบอกเลยว่าที่นี่ก็อากาศดีเหมือนกัน
แต่ช่วงหลังมีเพื่อนเกษตรกรหลายคน
ทดลองปลูกกะหล่ำปลีในช่วงหน้าหนาว

เพื่อจะให้พื้นที่ได้ลองอะไรใหม่
แล้วกะหล่ำปลีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผักที่ใช้ระยะเวลาปลูกประมาณสองเดือน

เขาบอกว่าสองเดือนเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว
แล้วถ้าอากาศดีมันจะหวานกรอบที่ถ้าตัดสดอย่างนี้นะ

เนอะโอ้ยข้าวต้มหน่อยมา
แล้วราคาเขาบอกว่าตอนนี้ราคาก็ดีเพราะว่าปีนี้ราคาดีเป็นพิเศษ
คือต้องยอมรับว่าผักราคาค่อนข้างดีหน่อย
ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละอย่างที่บอกเมื่อกี้กิโลกรัมละสิบบาทบ้าง

ซึ่งปีก่อนราคาจะต่ำกว่านี้
อยู่ที่กิโลกรัมละประมาณแปดบาทนะ
เขาก็เลยคาดว่าปีนี้ผลผลิตทั้งหมดเนี่ย
ที่ได้เนี่ยน่าจะไม่น้อยกว่าสิบตัน
เฮ้ย เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ

หลังจากเก็บเกี่ยวหัวกะหล่ำปลีแล้วเนี่ยนะคะ
ก็เก็บเกี่ยวแขนงกะหล่ำต่ออีกอะ

ก็ทำให้เขามีรายได้เพิ่มจากส่วนนี้อีกจำนวนนึงด้วย

สำหรับเกษตรกรที่เคยปลูกมันปลูกข้าวโพด
ในช่วงหน้าหนาวลองสับเปลี่ยนไปปลูกอย่างอื่นดู
อาจจะได้รายได้ที่มันมากขึ้น

ค่ะน่าสนใจนะคะ
แล้วก็ดูสิพืชผลการเกษตร